เรื่องของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับมาโน่ก็บอกว่าไม่อยากให้ทีมชาติไทยเนี่ย
เตะศึกชิงแชมป์เอเชียกลางเพราะว่าเพิ่งจบไทยลีกก็อยากให้นักเตะพักนะครับ
ก็ควรจะใช้ดาวรุ่งมาเล่นนะครับส่วนตัวหลักเนี่ยจะนำไปเติม
เรื่องของมาโน่นะครับก็ยอมรับว่าไม่อยากให้ทีมไทย
ไปเตะชิงแชมป์เอเชียกลางหรือว่ากาฟ่านะครับตามคำเชิญของสมาคมฟุตบอล
ของทางเอเชียกลางในวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่อุซเบกิสถาน
แต่ว่าตามโปรแกรมตามชาติที่อยู่ในสมาชิกฝั่งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นชาติที่น่าสนใจแล้วมีเชิญรัสเซียไปด้วยนะครับ
โน่บอกว่าก็จะโทรหาผู้เล่นแต่ละคนหลังจากไปพักผ่อนตอนปิดฤดูกาลแล้วให้กลับมาลงเล่นเกมเป็นทางการในอีกไม่กี่วันเนี่ยมันน่าจะยาก
บอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเดือนมกราคมในปีหน้าต้องไปแข่งเอเชียนคัพรอบสุดท้ายด้วย
ก็อยากให้โฟกัสตรงนั้นนะครับเป็นจุดสำคัญของทีมชาติไทยและก่อนหน้าที่จะไป
เล่นเดือนพฤศจิกายนเกมบอลโลกเนี่ยก็ต้อง
ไทยรัฐทีวีเตรียมถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยสี่เกมในเดือนมีนาคม
แล้วก็เมษายนทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับเริ่มจากโดฮาคัพสองพันยี่สิบสามนะครับ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่ประเทศกาตาร์หนึ่งเกมนะครับยี่สิบสองมีนาคม
เจอกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง
เข้ารายการตั้งแต่ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนสิบนะครับส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
เจอกับทางซีเรียนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดมีนาคม
แต่ว่าไทยรัฐทีวีเข้าสัญญาณตั้งแต่ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
แล้วก็อีกนัดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
รอบคัดเลือกที่จังหวัดชลบุรีหนึ่งเกมนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
ไทยเจอกับทางสิงคโปร์คิกออฟเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
เข้ารายการตั้งแต่เวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนทาง หลายกระแสเลยนะครับ
ก็ออกมารายงานคำสัมภาษณ์ของทางซาอิดูนินอามาลีรองประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับ
อินโดนีเซียเองมีแผนที่จะเชิญทางอาร์เจนตินานะครับ
แชมป์โลกล่าสุดปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย
นำโดยเรียลเนลเมซี่มาอุ่นเครื่องกับทีมชาติอินโดนีเซีย
ฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยก็บอกนะครับว่าการเชิญอาเจนติน่า
เป็นแค่แผนนะครับแล้วก็กำลังรอคำตอบอยู่
นอกจากนี้ก็ได้ติดต่อไปยังญี่ปุ่นแล้วก็ซาอุดีอาระเบียอีกด้วยนะครับ
ถ้าญี่ปุ่นตอบรับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ
อินโดนีเซียมีคิวลงอุ่นเครื่องกับทางบุรุนดีนะครับ
ทีมจากทวีปแอฟริกาใต้ทั้งสองเกมนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับส่วนเดือนมิถุนายนเนี่ย
ก็จะอุ่นเครื่องกับทางปาเลสไตน์นะครับส่วนอีกหนึ่งทีมก็กำลังรอคำยืนยันนะครับว่า
จะเป็นชาติใดบ้างนะครับ ส่วนฟุตบอลไทยลีกวันนี้ครับ
มีหลายคู่ลงแข่งขันนะครับคู่ที่น่าสนใจก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์จ่าฝูงนะครับ
บุรีรัมย์เกมล่าสุดนั้นก็ชนะหนองบัวนะครับ หนึ่งศูนย์ ไม่แพ้ใครมา
สามสิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วนะครับนำรองจากฝูงแบงคอก
โจนาธานโบลินกินะครับรวมทั้งสุประชัยใจเด็ดนะครับดาวซัลโวร่วม สิบสาม ประตูก็ยังพร้อมลงสนามส่วนทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอ บี จี ศูนย์ศูนย์ นะครับไม่แพ้ใครสามนัดติดต่อกัน
แล้วก็ไม่แพ้คะแนนบ้าน หกนัดติดต่อกันแล้วนะครับ
แต่ว่าเกมเยือนเนี่ยไม่ชนะใครนอกบ้านสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับ
เกมนี้พานุพงศ์หาสุริติดโทษแบนนะครับจากการโดนเหลืองครบสี่ใบ
ส่วนธินกรอัศรินเจ็บยาวนะครับแล้วก็ติดสัญญายืมตัวมาจากทางบุรีรัมย์ด้วย
ขณะที่ยูเซฟ เอสเซจารีนะครับกองหน้าชาวโมร็อกโกยังต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง
แต่ก็จะได้ลิดอร์โคเฮนกลับมาลงสนามนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ย
ติดสัญญายืมตัวกับทาง บี จี นะครับหน้าเป้าก็ยังเป็นอิฟซันเมโลนะครับ
โปรแกรมไทยลีกเย็นวันนี้นะครับมีลงแข่งขันสี่คู่ด้วยกันครับ
ลำพูนพบกับหนองบัวนะครับแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ